เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่นครสวรรค์หน่อยนะฮะ

แล้วตรงขอบสระเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นผ้าบงผ้าใบแล้วมันลื่น
น้องเขาเห็นว่าสุนัขเนี่ยมันร่วงลงไปในสระ

เพื่อนก็จะไปช่วยกันเพื่อจะเอาหมาเนี่ยมันขึ้นจากสระน้ำ
ปรากฏว่าน้องเนี่ยลื่นพลัดตกลงไปในน้ำ

ต้องไปตามกู้ภัยไปงมร่างขึ้นมา
สุดท้ายพยายามช่วยกันเนี่ยน้องเสียชีวิตแล้ว
ตอนที่แม่มาเจอร้องไห้แทบขาดใจ
แล้วมันมีช่วงที่แม่เนี่ยร้องไห้อยู่กับร่างของลูกเนี่ย
เหมือนแม่พูดออกมาเหมือนจะเป็นเสียงของลูกชายหรือเปล่า

แม่ช่วยหนูด้วย แม่หนูไม่อยากไปแม่หนูอยากอยู่กับแม่

แต่ว่าคำพูดที่พูดออกมาคือบอก

หนูรักแม่แม่รักหนูไหม

เสียชีวิตนะครับหลังจากนำขึ้นมาจากสระได้
ชาวบ้านก็เลยบอกเอ๊ะวิญญาณของลูกชายหรือเปล่า

มันลื่นแล้วมันชันมาก
นี่ตอนที่ไปงมร่างน้องได้เนี่ยกว่าจะเอาขึ้นได้นี่ก็โอ้โห

ต้องเอาเชือกผูกแล้วก็ช่วยกันดึงนะฮะ

ก็พยายามไปปั๊มหัวใจช่วยกัน
นี่เห็นไหมลื่นมากเลยนะฮะ

ผายปอดแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ท้องที่สพตาคลี
ตอนได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็คือเหตุเด็กจมน้ำนะที่สระเก็บน้ำสนามกีฬาลานคลี

เด็กชายอัธวิทย์สินมาหรือว่าน้องกูเกิ้ลอายุสิบขวบ
กู้ภัยมาช่วยกันงมเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ทันนะฮะ
คุณพ่อของน้องนะครับคุณพ่อชื่ออัธพลนะฮะคุณพ่อบอกว่า
เมื่อวานนี้ลูกชายมากับเพื่อนมาเล่นกีฬาที่สนามกีฬา
นี่คือคุณพ่อนะฮะ มีเหตุการณ์ช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้หลังจากเกิดเหตุ
พ่อบอกตอนที่ลูกกำลังเล่นกีฬาอยู่กับเพื่อนเนี่ย
เห็นสุนัขตัวนึงเนี่ยมันไม่รู้มันตกลงมาอยู่ในสระได้ยังไง ก็เลยจะไปช่วย
นี่ฮะแต่ทีนี้ลูกเนี่ยเสียหลัก พลัดตกลงไปในสระซึ่งสระเนี่ยมันลึกเนี่ยเกือบสองเมตร
นี่นะฮะตอนนั้นพ่อก็เห็นนะพ่อของน้องกูเกิลก็เห็นพยายามเข้าไปช่วยเพื่อน
ลูกก็ตกลงไปด้วยดึงกันขึ้นมาดึงกันขึ้นมาเพื่อนลูกเนี่ยดึงกันขึ้นมาได้
แต่ลูกชายตัวเองจมหายไปต่อหน้าต่อตา สุดท้ายต้องไปแจ้งกู้ภัย แล้วกู้ภัยก็มา
งมหาอยู่ก่อนจะได้ ได้ร่างของลูกชายขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมันจะมีสุนัขอยู่ตัว
มันจะไหว้อยู่แถวนั้นอะ ใช่ น้องพยายามจะไปช่วยสุนัขกัน ค่ะคือสุนัขรอดนะ สุนัขรอดแต่น้องเสียชีวิต
ความจริงเพื่อนน้องก็ตกไปด้วยค่ะพ่อก็มาช่วยกันดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นตอนนั้นก็ไม่รู้ว่า
ใครเป็นใครสุดท้ายเนี่ย ยังเหลือลูกชายที่จมหายไป โอ้โห พ่อบอก คือใครฟังก็มันบีบหัวใจเหลือเกิน
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปที่บ้านของน้องกูเกิลนะครับ คือทางครอบครัวก็ใช้ที่บ้านนี่แหละ
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับทุกผู้ชมครับ ได้คุยกับคุณแม่นะฮะคุณแม่ชื่อคุณอาภาพร แม่บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้
น้องกูเกิลเนี่ยแล้วก็น้องชายแล้วก็น้าชายด้วยซึ่งเขาจะวัยใกล้เคียงกัน พาสุนัขที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน
คือเจ้าชานม พาไปวิ่งเล่นออกกำลังกายด้วยกันที่สนามกีฬานะสนามกีฬาลานคลีของเทศบาลเมืองตาคลี
ระหว่างนั้นเนี่ยเจ้าชานมเนี่ยมันพลัดตกลงไปในสระน้ำลูกชายแล้วก็น้าชายนี่เจ้าชานมตัวเนี้ย
เป็นสุนัขที่บ้านนี่แหละนะ คือลูกชายน้องชายแล้วก็น้าชายเนี่ยเขาวัยเดียวกันหมดเนี่ยเขาก็พยายาม ลงไปช่วย
ทุกคนพลัดตกหมด ก็เห็นขอบสระแล้วใช่ไหม ทุกคนพลัดตกหมดนี่นะฮะ พ่อของน้อง Google เขาพยายามลงไปช่วย ใช่ค่ะ
ดึงกันขึ้นมาดึงกันขึ้นมามันทั้งลึกทั้งลื่นนะฮะมันเป็นผืนผ้าใบอะที่อยู่ขอบสระนะ
สุดท้ายเหลือน้องกูเกิลคนเดียวดึงไม่ทัน จมหายไป กับในน้ำลึกสองเมตร อันนี้ตอนที่นำร่างขึ้นมานะฮะ
ต้องพยายามดึงพยายามแบบ แบกกันขึ้นมาเนี่ยฮะ เราก็ถามถึงเรื่องเอ๊ะเมื่อวานนี้ตอนที่คุณแม่มาถึงที่สระน้ำอะ
ที่ว่าลูกชายตอนนั้นมาเจอลูกชายก็เสียชีวิตแล้วแล้วก็คุณแม่เหมือนกับพูดออกมาประมาณว่า ไม่อยากไปไม่อยากไปเนี่ย นี่
สุดท้ายต้องแบกอย่างนี้ขึ้นไป พอดึงขึ้นไปไม่ไหวแม่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเสียใจมากร้องไห้อย่างหนัก
จนมันแบบไม่รู้สึกตัวคุมสติตัวเองไม่ได้พอมาเห็นคลิปวีดีโอเนี่ยส่วนตัวคุณแม่เชื่อว่า
น่าจะเป็นวิญญาณของน้องกูเกิ้ลลูกชายที่มาสื่อสารอะไรหรือเปล่า
หรือไม่ก็อาจจะเป็น วิญญาณของเด็ก ที่เคยเสียชีวิตที่ สระน้ำแห่งนี้มันจุกหมดแล้ว ไม่ออก
ซึ่งเคยเสียชีวิตกันมาแล้วหลายศพ
น้องเหมือนน้องมาสื่อแต่ไม่คิดไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นลูก

ประมาณสามคนได้
แต่ลูกชายหนูก็มายืนรออยู่ขอบบ่อแล้ว คุณแม่มีลางสังหรณ์ก่อนหน้านี้บ้างไหม ไม่มีเลย
ไม่เคยมีรางสังหรณ์อะไรเลยที่บอกแต่ว่าถ้าเป็นญาติญาติอะเขาจะมีเขาจะแบบเหมือนเห็นเด็กอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่หนูก็ไม่ค่อยมีเซนส์พวกนี้อยู่แล้ว อ่า
ยากาศในงานศพน้องกูเกิ้ลก็แน่นอนแล้วครับว่าก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
น้องชายของน้องกูเกิ้ล วันนี้ก็อุ้มเจ้าชานมสุนัขที่รอดตายเนี่ย
ที่เจ้าของพยายามเอาไปช่วยเนี่ยคือคือปกติวันนี้มันนอนอยู่ที่
ที่ศพของน้องตรงปลายเท้าแบบไม่ไปไหนเลยนะฮะ มันจะรู้หรือเปล่าว่าเจ้านายมันเสียชีวิตแล้ว
มันอาจจะไม่รู้นะมันจะนอนอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ
คือจนที่บ้านเนี่ยต้องมาอุ้มมันออกมาบ้าง มีอยู่ช่วงหนึ่งน้องชายน้องกูเกิล
กำลังอุ้มอุ้มเจ้าชานมอยู่อยู่ซุดตัวลงอย่างกระทันหันเลยนะฮะ
พ่อกับแม่ต้องมาพยุงตัวออกจากพื้นที่จัดงานศพอีกนะฮะ
เนี่ยจังหวะเนี้ยเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรง ค่ะ
มีมาแน่นอนครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเหลือ
ที่เพจไทยรัฐนิวโชว์หรือว่าไลน์ที่หน้าจอว่าโอ้ยสระน้ำแล้วมันยังไงกันเนี่ย
เห็นไหมผ้าใบกั้นขอบสระแบบค่ะทั้งลึกทั้งชันทั้งลื่นอะ
จุดที่น้องจมน้ำลงไปจะเห็นผ้าใบ แล้วไม่มีไม่ก้งไม่กั้นอะไรกันบ้างเหรอ
เห็นชาวบ้านบอกโอ้โหเสียชีวิตกันมาละสี่ห้าศพ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้ เจ้าหน้าที่จาก เทศบาลเมืองตาคลี ที่เดียวกัน แต่ไม่ใช่เป็น รูปนี้
ไปขุดหลุมเพื่อปักไม้กั้น ทำรั้วกั้นพื้นที่แล้วนะฮะ
แต่ก็มีคนถามว่าโอ้โหทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำ

เพราะสระน้ำตรงนี้เนี่ยกำลังเป็นช่วงพัฒนาปรับปรุง

คือมันลื่นแบบลาดลงไปเลยอะ ค่ะ
นี่ฮะวันนี้เขาก็เลยเอาไม้มากั้นแล้วนะครับ
ปรับปรุงได้ไม่กี่เดือนมันก็เลยแบบมันยังไม่เสร็จเรียบร้อย
แต่ไม่มีอะไรกั้นแล้วก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าสระนี้เสียชีวิตมาแล้วหลายคนนะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
อ่าโอ้โหยังไงต้องฝากระวังแล้วล่ะครับ
นะคะต้องป้องกันเอาไว้เพราะมันก็อันตรายอะ